แต่เขามองว่าทำไมสัดส่วนของทหารมันเลย
ทำไมสัดส่วนของตำรวจทหารถึงเยอะอะคะท่านในส่วนตรงนี้
ค่ะท่านรอง จากส่วนของสวที่ที่ลงมาในวันนี้ค่ะ ถ้าเห็นส่วนใหญ่เป็นคนใกล้ชิดของ

ตรงนี้เขาก็กำลังชุมนุมปิดสวิตช์สวในการที่จะเลือกโหวตนายก

ตรงนี้มันจะส่งผลทำให้มันบานปลายอะไรไหมคะท่านค่ะ
มันจะกลายเป็นสภาพี่น้องไหมคะท่านรอง
เพราะว่ามันก็ไม่แตกต่างจากสภาพผัวเมีย
เพราะว่าเพราะบางคนเขาก็มองว่าสภามันก็ไม่แตกต่างอะไรกับสภาสภาผัวเมียที่เคยมองฝ่ายการเมืองค่ะท่านนายก
ต้องดูว่าสภาห้าปีที่ผ่านมา
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
นั่นคือคำให้สัมภาษณ์แล้วก็คำไม่ให้สัมภาษณ์

คาดการณ์กันว่าท่านหนึ่งไม่ต้องคาดการณ์

แน่ที่พลเอกประยุทธ์จะได้เป็นนายกอีกครั้ง
ส่วนอีกหนึ่งท่านก็มีข่าวแกว่งไปแกว่งมานะคะ

หรือว่าแค่รองนายกอย่างเดียวหรือว่าหลุดไปเลย
มีข่าวว่าพักที่อยากจะมาร่วมกับพลังประชารัฐ

แต่โผล่ไม่น่าจะพลิกไปเป็นคั่วอื่น
ณวันนี้พูดแบบนี้นะคะ ณวันนี้พูดแบบนี้
แต่การตอบและไม่ตอบในวันนี้เนี่ย
เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากที่มีรายชื่อปลดกล้าวแล้วเรียบร้อยนะคะ

แล้วก็นอกเหนือจากนี้มีรายชื่อบุคคลสำรองเอาไว้เผื่ออีกด้วยนะคะ
ซึ่งเดี๋ยวค่อยคุยก็ได้ค่ะบัญชีนั้น

วันนี้แขกรับเชิญดิฉันไม่รู้เชิญสองสามท่านนี้มาเจอกันได้ยังไงนะคะ

นั่งกับโฆษกพักอนาคตใหม่คุณพันนิกาวานิชนะคะ
แล้วก็อีกหนึ่งท่านอันนี้ก็เตรียมข้อมูล
ที่จะวิพากษ์วิจารณ์สวมาระดับหนึ่งแล้ว

อันนี้เขาจะกึ่งภาคประชาชนหน่อยนะคะ
เจ้าหน้าที่ฝ่ายรณรงค์และสื่อสารไอลอร์ค่ะ
คุณนัชปกรณ์นามเมืองสวัสดีทั้งสามท่านค่ะ

เราจัดที่นั่งแบบนี้ทุกคนสบายใจ
ไม่มีปัญหาค่ะ สาระสำคัญอยู่ที่ที่เราจะพูดกันนะคะ ไม่
ไม่มีปัญหาอะไร ไม่มีปัญหาอะไร เจอกัน ไม่มีปัญหาอะไรครับ คุณช่อผมก็เจอกันบ่อยๆ
คือกระเซากระเซานะคะว่านี่หัวหน้าพักเขา
เลขาพักเขางานเยอะแล้วนะคะจะไม่เพิ่มให้เขาแล้วใช่ไหมคะช่วงนี้

ช่วงนี้จะไปเพิ่มให้ใครคะ จะไปเพิ่มให้สว
เดี๋ยวขอที่มาก่อนปกติคุณศรีสุวรรณไม่ค่อยใส่เสื้อสีเข้มเท่าไห
ครับวันนี้ตั้งใจนะฮะ
พอได้รับทราบสวสองร้อยห้าสิบคนเนี่ยตั้งใจเลยวันนี้
ถ้ามาออกรายการทีวีต้องใส่สีดำมาไว้ทุกสองร้อยห้าสิบสว
ไว้ทุกคนคนเซ็นแต่งตั้ง

คือเรากระเซาคุณศรีสุวรรณเล่นตอนที่เราเจอกันตอนแรกก่อนเข้ารายการนะครับ

เพราะผมผมถือว่าผมผิดหวังอย่างมาก
ดูรายชื่อ สองร้อยห้าสิบ คนเนี่ยถือว่าผิดหวังอย่างแรง

คนนั้นจะเข้าคนนี้จะได้นะฮะแต่ว่าก็ยังไม่เชื่อ
เพราะว่ายังไม่ปรากฏในราชกิจจานุเบกษา
แต่ณวันนี้มันชัดเจนแล้วว่าใครเป็นใคร
ค่ะแล้วใครที่ทำให้เปลี่ยนเสื้อมารายการเราเป็นสีนี้คะ
คือต้องยอมรับความจริงว่าเราคาดหวังไว้เยอะ
ว่าสวน่าจะเข้ามาในลักษณะของการปฏิรูปการเมือง
เข้ามาเป็นผู้ที่ทำให้เขาเรียกประคับประคองสังคมไทย
โดยเฉพาะเข้ามาดูแลในเรื่องของกฎหมาย
ซึ่งอาจจะก่อนหน้านี้สนชออกกฎหมายมาสี่ห้าร้อยฉบับ
ที่นายกออกมาโฆษณา เยอะแยะเนี่ย
ทั้งที่กฎหมายเหล่านี้เนี่ยหลายฉบับเนี่ยควรที่ควรที่จะยกเลิกหรือฉีกทิ้งไปด้วยซ้ำไป
เพราะว่ามันเข้ามาแล้วมากระทบต่อสิทธิเสรีภาพของประชาชนค่อนข้างจะมาก
แล้วก็ไม่มีมาตรการในการตรวจสอบใดทั้งสิ้นฉะนั้น
เมื่อมีสภาที่มาอย่างถูกต้องเนี่ยนะครับเป็นมีสสมีสวนะครับช่วยกลั่นกรองเนี่ยนะครั
เราก็เชื่อมั่นว่าจะมีบุคคลที่มีคุณภาพนะครับเข้ามาทำหน้าที่
แต่พอดูสองร้อยห้าสิบคนเนี่ยผมผิดหวังแล้วหลายคนผมเห็นว่าไม่ควรจะเข้ามานั่งเป็นสวด้วยซ้ำไป
แล้วก็เป็นหน้าที่ของผมที่ต้องไปสอยบุคคลต่างๆเหล่านี้ลงจากตำแหน่งสวส
เพราะว่าหนึ่งอาจจะมีคุณสมบัติไม่ครบสองมีลักษณะต้องห้าม

แล้วเร็วๆนี้เดี๋ยวผมจะไปยื่นกกตสอยลงมานะครับ

ต้นสอสอนี่ใกล้จะล่วงหมดแล้วนะคะ
สผ่านไปแล้วต่อไปนี้เป็นหน้าที่ที่ต้องไปสอยสว.
เดี๋ยวมาลงรายละเอียดเดี๋ยวมาลงรายละเอียดว่าวิธีการมอง
ของคนที่ทำหน้าที่ตรวจสอบเป็นแบบไหนนะคะ
เดี๋ยวก่อนมาที่คุณช่อเพราะว่าประเด็นของอนาคตใหม่
ที่เราเราเชิญคุณช่อมาในนามอนาคตใหม่วันนี้ก็คือว่า
คือมีประเด็นนี้อยู่แล้วที่จะปิดสวิตช์เดี๋ยวค่อยมา
มาทางนี้ก่อนค่ะไอลอร์ค่ะ
คุณนัชปกรณ์คะคือไอลอร์เนี่ย
พยายามจะทำข้อมูลสถิติก่อนหน้านี้ให้เห็นว่า
ก่อนที่จะมีประกาศรายชื่อนะคะก่อนโผล่จะออกอีกด้วยซ้ำไปเนี่ยนะคะ
ทำให้เห็นว่าที่ผ่านมาสวในแต่ละยุคแต่ละสมัยของแต่ละรัฐธรรมนูล
มีใครอย่างไรเข้ามาบ้างโคต้าเป็นวิชาชีพไหน
เครือข่ายเชื่อมโยงอย่างไรเอางี้สิ่งที่ในฐานะที่ทำไอลอร์
ต้องการจะบอกประชาชนที่สุดเมื่อรายชื่อออกมาแล้วเรียบร้อยคืออะไรคะ?
ครับคือผมคิดว่าสิ่งที่เราเห็นจากรายชื่อสวออกมาเนี่ย
คือผมอาจจะต่างกับคุณ คุณศรีสุวรรณตรงที่ผมไม่ได้ผิดหวัง
เพราะว่าคาดหวังไว้อยู่แล้วว่าจะคสชจะ top form แบบนี้นะครับ
เพราะฉะนั้นรายชื่อที่ออกมาเนี่ยก็ไม่ถึงกับแปลกใจมากนะครับ
แล้วก็ถ้าเราดูจากสภาแต่งตั้งที่ผ่านมาของแต่ละชุดนะครับ
ตั้งแต่สนชสภานิติบัญญัติแห่งชาติจนมาถึงสปทสปชก่อน
สภาปฏิรูปแห่งชาติจนมาถึงสภาขับเคลื่อนปฏิรูปคือสปทเนี่ย
สัดส่วนก็ประมาณนี้ก็คือหมายความว่าส่วนใหญ่เนี่ยประกอบไปด้วยทหารตำรวจข้าราชการเป็นเสียงข้าง มากในสภา ครับ อืมอืม อืม
ก็เลยไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นตกใจหรือผิดหวังเสียใจใด ครับไม่
ไม่ได้รู้สึกผิดหวังแต่ว่าไม่เห็นทางออกอะไร

มันชัดเจนจากการเลือกคนเข้ามานั่งในสภาเรียบร้อยแล้ว
คือดูแค่ว่า เป็นทหารเยอะหรือดูเครือข่ายทั้งหมด
ไม่เกี่ยวว่าเป็นข้าราชการหรือไม่เป็นทหารหรือไม่เป็นดูตรงไหนคะ
หลักเนี่ยดูสองอย่างหนึ่งคือดูเครือข่ายก่อนว่าซ้ำขนาดไหนนะครับ

ซ้ำกับเครือข่ายที่ผ่านมาเนี่ยเนาะคือ
ตระกูลสอที่ผ่านมาทั้งหมด
ซึ่งจริงเนี่ยมีเยอะกว่านั้นมากนะครับ
จริงเนี่ยถ้าจะไปไล่กันเนี่ยคอสชแต่งตั้งคนเป็นหลักพันกว่าครั้งนะครับ

คราวนี้เลือกมาใช้สักประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด คนที่ผมเช็คแล้วว่าซ้ำ
ซ้ำกับใครบ้างซ้ำกับหนึ่งเป็นสมาชิกคอสช.
ซ้ำกับคนที่เป็นคอรมอซ้ำกับคนที่เป็นสนช.
ซ้ำกับคนที่เป็นสปทซ้ำกับคนที่เป็นสปช.
ซ้ำกับคนที่เคยเป็นกรรมาธิการยกร่างยกอาจารย์บวรศักดิ์นะครับ
แล้วก็ยังมีคนที่เป็นคณะกรรมการปฏิรูป
แล้วก็มีคนที่เป็นคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติ
นั่งทับซ้อนกันอีกนะครับ
นี่ดิฉันไม่แปลกใจเลยว่าทำไมไอลอถึงปล่อยสถิติออกมา
เพราะว่าเตรียมจะดูว่ามันจะเข้ารักษณะนี้ไหมใช่ไหมคะ

เพราะฉะนั้นเรื่องของการเป็นทหารหรือไม่เป็นทหารไม่ใช่ปัญหาใหญ่สุด
ใช่ครับแต่ว่าถามว่ามันเป็นประเด็นไหมผมว่าเป็นประเด็น
คือหมายความว่าอันเมื่อกี้คือเราพูดถึงเรื่องคนหน้าซ้ำใช่ไหมครับ

หมายความว่าหนึ่งคือเราเห็นว่าตลอดเกือบห้าปีที่ผ่านมา
สนชมีบทบาทสภาที่เป็นทหาร
แล้วเรามาเห็นเลยว่ากฎหมายที่ออกมาเนี่ยห้าร้อยกว่าฉบับเนี่ย
สิ่งสำคัญเลยคือแนวคิดเนี่ยเป็นรัฐราชการ

ในการที่จะควบคุมปิดกั้นการใช้เสรีภาพ

อันนี้มันชัดว่าวิธีคิดแบบรัฐราชการ
มันสะท้อนผ่านสัดส่วนที่อยู่ในสภานั่นแหละครับ
ที่คุณทัชปกรณ์บอกเนี่ยมันไปพ้องกับ
คำพูดของนายกประยุทธ์เมื่อสักครู่นี้นะคะ

บางคนมองว่าสนชออกกฎหมายเยอะ

แต่ในทางกลับกันย่อมมีคนมองได้ว่าการที่มาจากสภาแต่งตั้งท่าน

การที่มาจากสภาที่ได้รับการแต่งตั้งมาลักษณะแบบนี้

เพราะมันไม่ได้มาจากประชาชนของคุณแบบหลังใช่ไหมที่จะอธิบาย
เดี๋ยวกลับมาเนาะ โอ้ถ้าจะมีประเด็นกันเยอะนะคะ คุณช่อค่ะ ค่ะอันนี้ฉันไม่ถามคุณอยากพูดอะไรคุณพูดเลยค่ะ ครับ ค่ะดิฉันรออยู่แล้วค่ะ
คือสำหรับพรรคอนาคตใหม่นะคะ รายชื่อสวที่ออกมาในวันนี้
ทำให้เห็นสามประเด็นทางไอลอว์บอกว่ามองไม่เห็นทางออกอะไร
เรากลับมองในทางบวกนะไม่ใช่มองตรงข้ามหรือไม่เห็นด้วย
เรากลับมองทางบวกว่าเนี่ยเห็นทางออกชัดเจนมากเลยว่าทางที่จะให้สวเข้ามาเนี่ยไม่ใช่ทางออก
นี่คือเราเห็นชัดมากเลยในประเด็นนี้นะคะ
เรื่องที่เราควรจะมองให้เห็นจากเรื่องนี้คืออะไร
ปฏิรูปก่อนเลือกตั้งเนี่ยไม่มีจริง ไม่ใช่ทางออกนะคะ
ประชาธิปไตยการตรวจสอบถ่วงดุลที่โปร่งใส

ไม่ได้มาได้จากปลายกระบอกปืนจากการรัฐประหาร

วันนี้เราเห็นชัดมากเลยอย่างแรกอยากจะให้ตั้งเป้ากันตรงนี้ก่อน

อย่างที่สองก็คือ กลไกการสืบทอดอำนาจของคสช.
ทำโดยไม่เห็นหัวประชาชนแน่ๆแต่ทำโดยอยู่บนภาษีของประชาชน
อันนี้ก็ชัด หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาทใช้ไปกับการเลือกคนแค่ไม่กี่คน
ไม่พอ พันสามร้อย ล้านบาทซึ่งเป็นภาษีของเรา
ทำให้ไปส่งเสริมความไม่เท่าเทียมกันระหว่างเรากับคุณประยุทธ์
ทำไมดิฉันพูดแบบนั้น เพราะว่าเราประชาชน ห้าสิบเอ็ด ล้านคน
มีสิทธิ์เลือกสสห้าร้อยคน พลเอกประยุทธ์คนเดียว
สั่งพลเอกประวิตรไปเป็นประธานกรรมการสรรหาสวสองร้อยห้าสิบคน
เท่ากับเสียงพลเอกประยุทธ์หนึ่งคนเท่ากับประชาชน สิบเจ็ด ล้านคน
สิบเจ็ดล้านเจ็ดแสนหกหมื่นสามพันห้าร้อย คนเท่าตัวเลขเป๊ะๆ
นี่คืออะไรคะ นี่คือกลไกการสืบทอดอำนาจ
ที่ทำให้ประชาชน สิบเจ็ด ล้านคนเท่ากับพลเอกประยุทธ์หนึ่งคน
และทำให้แม่น้ำห้าสายมารวมกันที่ปากน้ำโพสายเดียว
ดิฉันเลือกสวปากน้ำโพ คือเป็นที่รวมของแม่น้ำห้าสายไหลลงมาสู่ปากแม่น้ำ
จุดหมายปลายทางชัดเจนก็คือทำให้คสช.ยังอยู่ในอำนาจต่อไป

ข้อที่สามที่เราต้องเห็นคืออะไร
ก็คือถ้าปล่อยให้ประเทศเดินไป โดยให้สวสองร้อยห้าสิบคน
มีอำนาจในการเลือกนายกรัฐมนตรีด้วยในฐานะรัฐสภา
ประเทศนี้ไม่มีทางพ้นจากการปกครองของคอสช.
แม้ว่าพลเอกประยุทธ์จะอยู่หรือไม่อยู่ในอำนาจ
แม้ว่าคำว่าคสช.จะมีหรือไม่มีหลังตั้งรัฐบาล
ประเทศนี้จะอยู่ในระบอบคอสชโดนผีคอสชสิงตลอดไป
อย่างน้อยในระยะเวลาที่กลไกสืบทอดอำนาจได้แก่สว.
และองค์กรอิสระที่คสชเป็นคนตั้ง ผลพวงจากแม่น้ำห้าสายยังคงอยู่
ยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปียังคงอยู่ เราจะหลุดไม่พ้นจากระบอบนี้
นี่คือสามเรื่องที่อยากให้มองและสามเรื่องนี้เป็นเหตุผลเดียวกับที่ทำไม
เราต้องบอกว่าปิดสวิตช์สวกลไกสืบทอดอำนาจที่สำคัญของคสชนี้
จะต้องถูกปิดสวิตช์โดยผู้แทนราษฎรที่มาจากประชาชน ห้าสิบเอ็ด ล้านคน
มันคืบหน้าไหมคะปิดสวิตช์สวดิฉันว่ามันเป็นประเด็นที่แบบ ยากมากเลยนะคุณช่อ
คุณจอมขวัญเป็นนักข่าวย่อมรู้ดีความเคลื่อนไหวของแต่ละพรรคในตอนนี้
โดยเฉพาะสองพรรคที่ดิฉันทวงถามไปอยู่ตลอดเวลาว่าหาเสียงไว้อย่างไรจำเป็นที่จะต้องทำตาม นั้นนะคะ ประชาชนจำได้ย้อนดูคลิปของไทยรัฐก็ได้ว่าสัญญา เออใช่คุณชอบกดดันเขามากเลยนะคะ
การพูดแบบนี้และและปฏิกิริยาของพรรคการเมืองต่างๆที่ได้หาเสียงไว้กับประชาชน
ฉันถือว่าน่าสนใจนะ ว่าเขาพูดออกมาว่าฟังเสียงประชาชน อืมอืม
ประชาธิปัตย์พูดตรงๆก็คือยังไม่ชัดเจนเพราะว่ายังไม่มีหัวหน้าพรรค
แต่แคนดิเดตหัวหน้าพักแต่ละคนมีจำนวนบางคนนะคะที่พูดออกมาว่า
ขอฟังเสียงประชาชน เวลาเราได้ยินคำนี้เนี่ย
ต่อให้มันยังเป็นความไม่ชัดเจน แต่อย่างน้อยเราก็อุ่นใจนะว่า
ผู้แทนราษฎรที่อยู่ในสภาผู้แทนราษฎรเหมือนกับเรา
เห็นแก่คำว่าเป็นผู้แทนของราษฎร และรู้ว่าจะต้องฟังเสียงประชาชน
เราก็ได้แต่หวังว่าเขาจะยอมฟังเสียงประชาชนจริง
เราย้ำว่าถ้าพักการเมืองฟังเสียงประชาชน
เคารพในสัตว์ที่ตัวเองให้ไว้ในช่วงหาเสียงจริงๆ
เสียงของฝ่ายต่อต้านการสืบทอดอำนาจคสชไม่ใช่แค่เจ็ดพรรคที่ลงสัตยาบันกันไว้สามวันหลังเลือกตั้ง
แต่จะมีมากกว่านั้นและเพียงพอในการจัดตั้งรัฐบาล
ค่อนข้างแน่นอนแล้วว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีสมัยที่สอง

ดิฉันขอให้คุณจอมขวัญถอนค่ะ

อยู่ในสภาดิฉันคิดว่าอย่าเพิ่งหมดหวังกับเรื่องนี้
ฝั่งประชาธิปไตยฝั่งต่อต้านการสืบทอดอำนาจ
ยังคงมีโอกาสที่จะจัดตั้งรัฐบาล

ระยะเวลาตั้งแต่ที่อนาคตใหม่โยนประเด็นนี้เข้ามา
ความเป็นไปได้มันมากกว่าวันแรกที่แบบเปิดประเด็นนี้ไหม
มากกว่า มากกว่า จริงหรือเปล่า โดย
โดยใช้วิถีงูเห่าหรือว่าใช้วิถียกรังคะ
โดยใช้วิถีทวงถามแทนประชาชน
คือถ้าเราเล่นกันตรงไปตรงมาอย่าใช้คำว่าเล่นเลยค่ะ
ทำงานการเมืองกันอย่างตรงไปตรงมา
สัญญากับประชาชนว่ายังไงทำตามนั้น

และจะไม่นำมาสู่เหมือนจะเป็นบทสรุป
ซึ่งจริงๆยังไม่สรุปเนี่ยนะคะที่พูดกันทั่วไปในบ้านเมืองนี้ว่า
โอ้พลังประชารัฐมาแน่พลเอกประยุทธ์สมัยสองมาแน่

ยึดมั่นจุดยืนอุดมการณ์และตรงไปตรงมา

จะเริ่มจะเริ่มสอยต้นสวแล้วใช่ไหมคะ

เพราะว่าดูตามข้อมูลเนี่ยมีสวตามลิสต์สองร้อยห้าสิบคนเนี่ยนะฮะ
มีบางคนมีลักษณะต้องห้ามโดยเฉพาะเคยต้องคำพิพากษานะครับ
ผมมีคำพิพากษาชัดเจน ไม่ได้เป็นมโนหรือกล่าวหาแน่
แล้วก็วันที่ไปยื่นกรกตเพื่อสอยเนี่ย
จะเปิดเผยให้ผู้สื่อข่าวรู้ว่าเป็นสวคนไหนใครอย่างไร
แต่ว่าบอกได้เลยว่ามีแน่นอนนะครับ
ส่วนใหญ่แล้วเป็นเรื่องคุณสมบัติ ใช่ไหมคะที่จะใช้ ใช่ครับ

ว่ามันอยู่ในระยะที่ยังมีผลต่อคุณสมบัติเขาหรือเปล่า
ถูกต้องครับถูกต้องครับเช็คเรียบร้อยแล้วครับ
เพราะว่าคำพิพากษาเพิ่งออกมาเมื่อปีสองปีนี้เอง
แล้วหลังจากนั้นจะตามไปสอยเหมือนตามไปสอยสอสอก่อนหน้านี้
ก็คือเรื่องของการไปถือหุ้นในสื่อมวลชนหรือไม่
เพราะว่าในคุณสมบัติของสวก็กำหนดไว้ชัดเจนในอนุมาตราสามนะครับ
ว่าจะต้องไม่ไปถือหุ้นในสื่อมวลชนใดด้วย
ซึ่งผมก็พยายามดูลิสต์ว่าในสวต่างเนี่ย
ไปมีบริษัทห้างร้านซึ่งเกี่ยวพันกับสื่อมวลชน
หรือในบริคลสนทิเกี่ยวข้องหรือไม่
อันนี้ก็จะตามสอยอยู่เหมือนกันนะครับ
นอกจากนั้นถ้าตามสอยกลุ่มสองร้อยห้าสิบแล้ว
ผมจะสอยคนที่เซ็นเสนอแต่งตั้งด้วยก็คือพลเอกประยุทธ์นะครับ
เพราะคุณเป็นกฎหมายกำหนดให้คุณมีหน้าที่
จะต้องคัดกรองบุคคลเหล่านี้แล้วก็พิจารณาในการเลือกคนเหล่านี้
แต่คุณเอาคนที่ขาดคุณสมบัติมีลักษณะต้องห้าม
ตามที่กฎหมายกำหนดไปเสนอให้พระบาทสมเด็จพระเจ้า
เรื่องนี้ผมต้องเอาพลเอกประยุทธ์ด้วย
คือที่คุณศรีสุวรรณจะใช้วิธีการตรวจสอบเนี่ย
คือใช้ในข้อกฎหมายเท่านั้นถูกไหมคะจะจะไม่ได้ใช้ในมุมมองที่ว่าเอ๊ะ
นั่งคอลโมแล้วมานั่งตระกูลสอในสภาแล้วมา
ใกล้ ชิด กันแล้วมา อัน นี้ก็พยายามดูฮะเพราะว่ามีบางอนุมาตรา
กำหนดไว้ชัดเจนว่าห้ามบุพการีห้ามคู่สมรสนะครับ

เพราะมันมีนิยามใหม่ขึ้นมาขึ้นมาแทน ไม่น่าจะเจอนะคะ ครับ
ตอนนี้ทุกสำนักข่าวคือพยายามจะเร่งในการสแกนว่าแบบมันมีข้อสังเกตอะไรมา
ผมคิดว่าหลักจริงก็คิดว่าจะเป็นเรื่องการทับซ้อน
ระหว่างเก้าอี้คณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติกับคณะกรรมการปฏิรูป
ผมว่าอันนี้เป็นประเด็นเพราะว่าคุณเนี่ยเป็นคนร่างแผนยุทธศาสตร์ชาติ
คุณเป็นคนร่างแผนปฏิรูปคุณร่างเองแล้วคุณยังมาบังคับใช้เอง
ผ่านกลไกสวอีกผมคิดว่ามันแปลกนะครับ
คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาเราจะมาพูดถึง อำนาจหน้าที่ของสวด้วยนะคะ
เพราะอำนาจหน้าที่สวตามรัฐมนูญฉบับนี้มีมากนะคะ
มากจริงเอาแค่ว่าเลือกนายกได้เนี่ยแบบก็สะดุ้งกันแล้ว
ถึงจะพยายามปิดสวิตช์อะไรกันเนี่ยนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ
คุณผู้ชมคะเวลาเขานับสถิติกันว่าบางท่านนะคะบางท่านในสองร้อยห้าสิบรายชื่อเนี่ยนั่งมาเกือบยี่สิบปีเนี่ย
คือเขานับตั้งแต่รัฐมนูลที่เกิดเหตุการณ์ทางการเมืองตั้งแต่ปีสี่เก้าจำได้ใช่ไหมคะ
รัฐมนุนแล้วก็นับกันมาเรื่อยนับกันมาเรื่อยแล้วก็บวกไปอีกการนั่งจากวันนี้ไปอีกห้าปี
มันก็เลยเกือบจะจบ ยี่สิบ ปีที่บางท่านเนี่ย
นั่งมาตั้งแต่ตอนนั้นจนกระทั่งอีกห้าปีที่กำลังจะค่อยทยอยผ่านไปผ่านไปทีละปีนี่แหละนะคะ
แล้วก็นอกเหนือจากนั้นเนี่ยถ้าดูเปรียบเทียบกันดูแล้วเนี่ยนะคะ
สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งที่พูดกันมาตั้งแต่ตอนดีเบตการเมืองก็คือว่า
ที่เขาชิงชังในมุมของคนที่เป็นสอสอนะคะที่เขาชิงชังเนี่ย
เพราะสวเนี่ยคือมาจากคอสชเลยเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยคือมือพลเอกประยุทธ์เป็นคนจิ้มนะคะ
ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะมาจากขั้นตอนสามทางแบบไหนก็แล้วแต่
สุดท้ายเนี่ยก็คือหัวหน้าคอสชพลเอกประยุทธ์เนี่ยเป็นคนตัดสินใจ
และก็ที่สำคัญคือการเขียนในรัฐมนูญฉบับนี้เนี่ยให้อำนาจหน้าที่สวไว้สูงจริงๆ
โดยเฉพาะประเด็นที่นักการเมืองพูดเยอะที่สุดตอนหาเสียงเลือกตั้งก็คือประเด็นเลือกนายก
ซึ่งเอาพักนี้ก่อนเอาพักนี้ก่อน คือ สองร้อยห้าสิบ กะว่า สองร้อยห้าสิบ เทหมดไหมคะ?
เรายังมีความเชื่อมั่นในความเป็นมนุษย์ของสวทุกท่านอยู่นะคะ ในฐานะปัจเจกบุคคลเนี่ย อ่า
ก็ต้องเตือนไว้ก่อนว่าตามรัฐธรรมนูญนะคะ มาตรา หนึ่งร้อยสิบสี่ เนี่ยระบุไว้เลยว่าทั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ก็คือสภาล่างที่มาจากการเลือกตั้ง หรือวุฒิสมาชิกซึ่งมาจากการแต่งตั้ง
จะต้องเป็นบุคคลที่ปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ผูกมัดหรือถูกครอบงำโดยบุคคลกลุ่มคนองค์กรกลุ่มผลประโยชน์ใด
ต้องทำหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต และต้องตัดสินใจเพื่อผลประโยชน์ส่วนรวมของประเทศชาติ
หมายความว่ายังไงเราเตือนว่าบรรดาท่านสวแม้ว่าท่านจะมีความกตัญญูกตเวทีในบุคคลที่ได้ให้ตำแหน่งนี้แก่ท่านแค่ไหนก็ตาม
แต่ความกตัญญูนั้นไม่สามารถที่จะอยู่เหนืออำนาจหน้าที่ที่ท่านได้รับมอบหมายตามรัฐธรรมนูญได้
มาตรา หนึ่งร้อยสิบสี่ ได้ระบุไว้ในรัฐธรรมนูญดีแล้วว่าจะต้องตัดสินใจโดยปราศจากการครอบงำ
อิทธิพลจากกลุ่มคนใด และตัดสินใจเพื่อประโยชน์ของประชาชน
เราจึงยังมีความคาดหวังว่าสวเมื่อเข้ามาอยู่ในตำแหน่งแล้ว
จะคำนึงถึงหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญมากกว่าบุญคุณที่จะต้องตอบแทนกัน
และเราเชื่อว่าจะมีสวจำนวนไม่น้อยที่จะตัดสินใจตามเสียงของประชาชน

เราไม่ได้มองโลกในแง่ดีค่ะ แต่เราเชื่อว่า
ถ้าเราพูดถึงบรรทัดฐานที่ควรจะเป็น ไม่ใช่ความน่าจะเป็นตามผลประโยชน์เป็นที่ตั้ง
จะมีคนที่พอจะมีสามัญสำนึกและเชื่อในแบบเดียวกับเรา
และจะเชื่อว่าการตัดสินใจแบบนี้จะส่งผลประโยชน์กับประเทศชาติ
การเมืองที่อนาคตใหม่ต้องการเห็นไม่ใช่การเมืองของความกลัว
ไม่ใช่การเมืองของผลประโยชน์ ไม่ใช่การเมืองของการเจรจาต่อรองแลกเก้าอี้
ต้องการเห็นการเมืองของความหวังถึงได้เข้ามาทำงานการเมือง
ถ้าเราไม่พูดถึงความหวัง แล้วก็ทำแบบที่เขาทำกันมาตลอด
ปีสี่เก้าจนถึงปีปีปัจจุบันคุณจอมขวัญพูดเอง
มีคนที่จะดำรงตำแหน่งสวยาวนาน สิบเก้า ปี กินภาษีประชาชน สิบเก้า ปีถามว่าอิ่มไหมคะ
และเป็นการอิ่มที่สบายท้องหรือเปล่าที่คุณซึ่งซึ่งไม่เคยมาจากการเลือกตั้งจากประชาชน
ไม่เคยได้รับความชอบธรรมจากประชาชนผู้เป็นเจ้าของประเทศและเป็นผู้เสียภาษีเลย
มาจากการแต่งตั้งของคณะรัฐประหารล้วนๆจะกินภาษีประชาชนเป็นเวลา สิบเก้า ปี
ดิฉันคาดหวังตัวเลขจากไอลอว์หรือคุณศรีสุวรรณนะคะว่าภาษีประชาชนที่ต้องจ่ายท่านเหล่านี้จะเป็นตัวเลขเท่าไหร่
ในในส่วนของอำนาจหน้าที่สวนอกเหนือจาก
การเลือกนายกซึ่งถูกพูดในเรื่องของการ

อนาคตใหม่ก็เป็นพรรคหนึ่งที่พูดถึงการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ซึ่งการจะได้แก้ไขธรรมนูลต้องได้เสียงสว

เรียกชื่อที่ทำงานคุณนัชปกรณ์ค่ะ
ก็คือว่าต้องใช้เสียงสวหนึ่งในสาม
ซึ่งผมก็พยายามคิดสถิติว่า
เมื่อกี้ที่ผมบอกว่ามันมีคนหน้าซ้ำ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด คน

ลบคนหน้าซ้ำไปจากจำนวนสองร้อยห้าสิบคนเนี่ย

ถ้าเทไปทางฝั่ง๑๕๗คนเนี่ย

แต่ว่าฟังคุณช่อก็มีความหวังไปด้วยนะครับว่าเออ ร้อย ร้อยห้าสิบเจ็ดคนเนี่ย มันมันมันยากคือหมายความว่ามันไม่เหมือนกับสนชนะครับคือหมายความว่าสนชเนี่ยทหารบวกข้าราชการแปดสิบเปอร์เซ็นต์แต่เนี้ยมันห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนาะมันมี ขอบคุณค่ะ

ก็ครับการเมืองมันก็ใช่อย่างที่บอกว่ามันก็เป็นเรื่องการต่อรองผลประโยชน์ที่จะรักษา ฐานเสียงยังไง
สวจะ เป็นหนังหน้าไฟมาปะทะกับเจตนารมณ์ของประชาชนเสียเองเนี่ย
ผมคิดว่าก็เป็นความเสี่ยงที่สูงกับตัวสวครับ
แล้วก็นอกเหนือจากนี้มีเรื่องของยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี

คือยุทธศาสตร์ชาติโดนวิพากษ์วิจารณ์ว่ามันกินระยะเวลายาว
ทำไมไม่ปล่อยให้รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งเขาคิดนะตอนนั้น
แต่มันก็มีข้อต่อสู้นะคะในทางความคิดบอกว่า
ก็แผนพัฒนาเศรษฐกิจอะไรก็ยังมีเลย
อันนี้ก็คนดีทั้งนั้นที่จะเข้ามาเฝ้าดูให้
ซึ่งสวจะใช้กลไกนี้แหละในการทำงานของตัวเองด้วย
ต้องดูว่ารัฐบาลแต่ละรัฐบาลหลุดไหมจากแผนที่ว่า
เรียนอธิบายถูกนะ ซึ่งอันนี้คุณมีปัญหาอะไรกับเขาไหมคะ
เรามีฝ่ายนิติบัญญัติในการออกกฎหมาย

ใช้กฎหมายจากฝ่ายนิติบัญญัติมันเกิดการถ่วงดุลคัดกรองครับ
แต่ทีนี้ประเด็นก็คือว่ามีสวจำนวนห้าสิบเอ็ดคน

คณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติกับคณะกรรมการปฏิรูป
และห้าสิบเอ็ดคนนี้ก็เป็นคนหน้าซ้ำในวงจรคสชอีก
มันก็ชัดแล้วว่าแผนยุทธศาสตร์ชาติ
กับแผนปฏิรูปเนี่ยคือแผนปฏิรูปของคอสชยุทธศาสตร์ของคอสช.
แล้วก็มีพวกคุณห้าสิบเอ็ดคนเนี่ยมาบังคับให้เดินตามคอสช.
คือถ้าดูจากจำนวนจำนวนที่ คุณณัชปกรณ์คิดว่าเป็นจำนวนที่มีความหมายที่สุด
นอกเหนือจากความเป็นหน้าซ้ำแล้วมันมันมีลักษณะโครงข่ายอื่นไหมคะ
อย่างก่อนหน้านี้ที่โดนวิพากษ์วิจารณ์ที่เราพูดกันตลอดมาแล้วไม่อยากให้เกิดขึ้นอีกคือสภาผัวเมีย

อื้มมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมม
เช่นเดียวกับสื่ออื่นๆอีกเยอะมากนะคะ ในบรรดาสวสองร้อยห้าสิบคนเนี่ยเป็นทหารไปแล้วเก้าสิบสามนะคะมีสื่อบางเจ้าดีมากเลยแยกแยกเหล่ามาให้ด้วยนะคะทหารบกมากที่สุดนะคะ
พรรคพวกเก่าที่ไม่ใช่ในเครื่องแบบเนี่ยนะคะพรรคพวกเก่าก็คือบรรดาคสช.
รัฐมนตรี คนที่เคยอยู่ในสนช สปช สปท.
คือพูดง่ายกลไกต่างในเคยร่างรัฐมนูลเคยปฏิรูป
เป็นสนชเป็นอะไรต่างในรอบห้าปีของคอสช.
มีอยู่ สามสิบเก้า คนนะคะ นี่คือเก้าทหาร เก้าสิบสามเนี่ยก็คงไม่ต้องบอกว่า
มันก็เป็นกลไกที่ก็อยู่ในขอบข่ายของคสชอยู่แล้ว
ตำรวจอีก สิบสี่ นี่ก็น่าจะอยู่ในขอบข่ายอยู่แล้ว
ยังมีบรรดา อะไรนะสนชสปชสพอีกสามสิบ
หมายความว่าก็ครึ่งหนึ่งแล้วอะค่ะ ครึ่งหนึ่งแล้วของ สองร้อยห้าสิบ นะคะ
แต่ทีนี้ในส่วนตัวเลขเอาอย่างนี้นะคะ
คือถ้าเราจะมองแบบจับผิดสองร้อยห้าสิบคือมีและเยอะ
จะจับผิดเขาเนี่ยนะมีและเยอะแต่ในทางกลับกัน

แต่สุดท้ายมันก็ เดี๋ยวค่อยกลับไปถามนักกฎหมายนะคะ
แต่สุดท้ายคือมันก็เอกสิทธิ์เขาคือต่อให้เขาเลือกผลเอกประยุทธ์
เขาจะโหวตให้เรื่องอะไรไม่แก้ไขรัฐธรรมนูล
หรือใดก็แล้วแต่คือมันก็เอกสิทธิ์นะ
คือมันก็คือเราวิจารณ์ได้แต่มันจะไปได้ไม่สุดนะคะ
เพราะยังไงก็เอกสิทธิ์เขาจะเลือกยังไงก็ได้
ก็เพราะอย่างนี้ครับถึงต้องมีการเลือกตั้งนะครับ
หมายความว่ามันมันเป็นเอกสิทธิ์เนี่ยชัดนะครับ
แต่หมายความว่าการตัดสินใจของเอกสิทธิ์คุณอะ
มันมีความรับผิดชอบของใครอยู่เบื้องหลังนะครับ
ผมคิดว่าอันนี้มันคือความแตกต่างระหว่างการแต่งตั้งกับการเลือกตั้ง
คุณรับผิดชอบใครคุณรับผิดชอบต่อเสียงใคร
แต่ก็ยังไม่แน่ไหมก็ไม่แน่หรือเปล่า
อย่างที่คุณช่อบอกคือมันไม่แน่หรอกค่ะไม่แน่หรอก
คุณว่าไม่แน่หรอกค่ะไม่แน่หรอกครับไหมคะ
ยังคิดว่ามันก็ต้องกลับไปที่คำถาม
ประเด็นที่คุณช่อตั้งไว้ครับว่าสุดท้ายแล้ว
คุณจะกรอบกู้ศักดิ์ศรีของวุฒิสภาให้เป็นสภา
ต่อให้แต่งตั้งแต่คุณยังยึดมั่นในเจตนารมณ์

ผมคิดว่าอันนี้เป็นคำถามที่วันนี้
สวที่มีชื่อของตัวเองต้องคิดแล้วว่า

ฉันคิดว่าเรื่องนี้สังคมต้องให้ความสนใจมากๆนะคะ
ถูกต้องคุณได้รับการแต่งตั้งมา
หมายความว่าคุณไม่ได้มีความชอบทำอะไรหลังคุณโบ

อยู่ข้างหลังเขาอาจจะมีอำนาจมากจริงในวันนี้

แต่ประชาชนมีอำนาจตลอดไปค่ะ
เพราะว่าประชาชนคือผู้เป็นเจ้าของประเทศนี้
ถ้าคุณไม่ได้รับเลือกมาจากประชาชน

แต่คุณทำให้หน้าของคุณเนี่ยมั่นคงได้

รวมถึงทำตามเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญด้วยนะคะ

คุณศรีสุวรรณอาจจะฟ้องคุณได้นะคะว่า
คุณทำขัดรัฐธรรมนูล คุณต้องตัดสินใจ
ตามเจตนารมณ์

หลังของคุณแม้จะโบ๋แต่ข้างหน้าของคุณ

คุณศรีสุวรรณคุณศรีสุวรรณ
อยากจะเห็นอะไรบ้างจาก สองร้อยห้าสิบ รายชื่อที่
ที่เลือกใส่เสื้อสีเข้มขนาดนี้มารายการ

เพราะผมเชื่อว่าสองร้อยห้าสิบคนเนี่ย

จะบอกว่ามีความเป็นไปได้ที่เขาจะรักษาเกียรติยศของเขาเหล่านั้นเนี่ย
แต่ผมเชื่อว่าสองร้อยห้าสิบคนจะไม่มีใครแตกแถว
ถ้าจะมีก็เล็กน้อยนะฮะเปอร์เซ็นต์สองเปอร์เซ็นต์

ไม่ได้ผ่านการเลือกตั้งไม่เคยไปยกมือไหว้ประชาชน
ความรู้สึกความต้องการของพี่น้องประชาชนหรอกว่าต้องการอะไรไม่ไม่เหมือนพวก
ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน แต่คนเหล่านี้นั่งอยู่บนหอคอยงาช้าง แล้วถูก หยิบยกขึ้นมาให้ดำ
ตำแหน่งฉะนั้นเมื่อผู้มีอำนาจต้องการให้คุณยกมือหรือทำอะไรเขาต้องทำไม่เช่นนั้นในอนาคตหากจะมีรูปแบบในเชิงโครงสร้างทางการเมืองแบบนี้ที่อาจจะถูกแต่งตั้งเข้ามาเป็นสสวหรืออาจจะเป็นสนชในอนาคต
ถ้าคุณไปทำอะไรที่เป็นเขาเรียกอะไรหัวโจกนะฮะ
เขาจะเอาปูนคาดคุณไว้เลยแล้วในอนาคตคุณอย่ามา
เข้ามาดำรงตำแหน่งอย่างนี้อีก
งั้นคนเหล่านี้จะไม่มีทางแตกแถวผมเชื่อมั่นร้อยเปอร์เซ็นต์
เดี๋ยวคุณศรีสุวรรณพูดถึงจะเข้ามาเป็นสนช.
นี่เตรียมรัฐประหารฉีกรัฐธรรมนูลแล้วตั้งใหม่อีกแล้วเหรอคะ?
เป็นไปได้ผมผมเชื่อว่าเป็นไปได้
อย่าลืมนะครับว่าณวันนี้เนี่ยพูดถึงเรื่องสอสอนะครับ
สองฝ่ายเนี่ยเสียงปริ่มน้ำทั้งสองฝ่ายนะฮะ
ฉะนั้นถ้าใครเข้าไปบริหารประเทศเนี่ยนะครับ
ก็มีโอกาสที่จะนะครับ สุ่มเสี่ยง ง่วน มัน อ่า
อถ้าสมมตินะฮะคุณพลเอกประยุทธ์
เข้าไปเป็นรัฐบาลเป็นนายกเนี่ยนะครับ

ปรายไม่ไว้วางใจทันทีอย่าลืมนะครับว่า
สสฝ่ายสมมุติว่าเป็นฝ่ายค้านเนี่ยนะครับ
ซึ่งจริงอาจจะเป็นรัฐบาลก็ได้แต่เขามีฝีปากกล้าเขามีข้อมูล
อย่าลืมนะครับพลเอกประยุทธ์ก่อนหน้านี้มีมสี่สิบสี่มีคสช.
ค้ำคออยู่ไม่มีใครกล้าแตะแต่หลังจากนี้แล้วไม่มีทาง
งั้นเขาจะขุดโคตรขุดประวัติของคุณประยุทธ์ตั้งแต่เกิด
มีภรรยามีลูกสาวมีใครไปขายที่ดินที่ไหนเสียภาษีหรือไม่
เขาจะขุดออกมาทั้งหมดเลย แล้วอย่าลืมสิครับว่าคุณประยุทธ์เนี่ย ค่ะ
รับได้ไหมกับสิ่งเหล่านี้ถ้าไม่ได้ก็ยุบสภาหรือถ้าไม่ได้ก็
อาจจะมีวิธีการพิเศษ ในสภารออยู่หลายพรรค
นอกสภาศรีสุวรรณคนเดียวก็เหนื่อยแล้ว อย่างนี้ใช่ไหม เดี๋ยวขอพักสักครู่
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะคะเอาอนาคตอันใกล้ค่ะเลือก นายกรัฐมนตรี
และ แหมไม่อยากใช้คำว่าเกมและท่วงทำนองทางการเมืองคิดว่ามันจะออก
ในลักษณะไหนเพราะว่าภูมิใจไทยยังสงวนท่าที
ประชาธิปัตย์พรุ่งนี้ถึงจะรู้อนาคตของพรรคตัวเองสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะกลับมาที่ดิฉันเริ่มที่คุณศรีสุวรรณก่อนเลยค่ะ
เดี๋ยวจะได้แบบปู๊ดขึ้นไปแล้วค่อยเบาลงมานะคะ
คาดหวังอะไรหรือคิดว่าควรจะสื่อสารอะไรไปถึงสวบ้าง
งานแรกที่สำคัญที่สุดของเขาก็คือน่าจะเลือกนายกนี่แหละค่ะ
ถูกต้องครับผมผมคิดว่าผมไม่คาดหวังอะไรกับสวชุดนี้อยู่แล้ว
ผมมีหน้าที่อย่างเดียวคือสอยสวเหล่านี้ให้ลงมาจากต้นนะครับ
ทำหน้าที่กฎหมายให้เป็นกฎหมายนะครับ
ผมคิดว่าสวเหล่านี้ถ้ามีคุณภาพนะครับ
แล้วก็เป็นไปตามกฎหมายก็อย่ามากลัวหรืออย่ามาสะทกกับผมนะครับ
แต่ว่าถ้ามาอย่างไม่ถูกต้องมีคุณสมบัติมีลักษณะต้องห้าม
แล้วก็สามารถหลุดพ้นเข้ามาเนี่ยอย่างน้อยเดี๋ยวผมต้องไปกรองไปไปดำเนินการนะครับ
ผมคิดว่าคุณเข้ามากินเงินภาษีประชาชนจะมาทำอะไรในสิ่งที่ที่ไม่ถูกไม่ต้อง
ตามที่กฎหมายบรรยัติไม่ได้นี่คือภาระหน้าที่ที่ผมต้องทำนะครับ
ผมเองเคยถูกปรามาสว่าไอ้ที่สอยโน่นนี่นั่นมาโดยตลอด
เพราะหวังจะเข้าไปเป็นสวใช่ไหมณวันนี้เป็นข้อพิสูจน์
ว่าคนอย่างศรีสุวรรณไม่หลุดเข้าไปแน่นะครับ
และที่สำคัญผมเองก็ถูกจีบถูกหลายคนยุให้เข้าไปสมัคร
เป็นสวนะครับทั้งระบบจังหวัดนะครับและอะไรต่าง
ผมบอกผมไม่เอาผมไม่ทำนะครับเพราะผมรู้เลยว่าสุดท้าย
คนที่เลือกก็คือคนที่ผม ตำหนิแล้วก็ยื่นตรวจสอบมาโดยตลอด
ก็คือหัวหน้าคอสชงั้นเขาไม่เอาผมแน่เขาไม่เลือกผมแน่
ผมอยู่ในฐานะประชาชนทำหน้าที่ของผมในฐานะพลเมืองอย่างนี้
ผมว่าดีที่สุดแล้วนะครับฟ้องคดีให้กับชาวบ้านทั่วทั้งแผ่นดิน
ยื่นตรวจสอบนักการเมืองไม่ว่าจะเป็นสสสวอย่างนี้
ดีที่สุดแล้วนี่คือ ภารกิจที่เราต้องทำต่อไป ค่ะ
ติดแท็กให้ค่ะสวรศรีสุวรรณแป๊บ
มาช้านิดนึงงานเยอะ
คุณช่อค่ะคุณช่อเอาล่ะดิฉันคิดว่าคงจะเป็นการสื่อสารไป
ถึงสวในการเลือกนายกนั่นแหละว่าอะไรที่ยังอยากจะพูดอีกบ้าง
ริงพูดเยอะมากเลยนะทั้งกับสอสอด้วยกัน
รอบนี้สวค่ะ ค่ะ คือสวเนี่ยนะคะ
เราคงหมดเวลาที่จะมาพูดแล้วล่ะว่าที่มาไม่ชอบธรรมเป็นยังไง
เราได้พูดไปหมดแล้ว แล้วก็เราเชื่อว่าจนถึงตอนนี้
สังคมได้เห็นแล้วว่าผลพวงจากการปฏิรูปแบบที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง
ภายใต้กระบอกปืนเนี่ยมันทำให้ผลลัพธ์ออกมาเป็นยังไง
แต่อย่าเพิ่งหมดหวังว่าจะไม่สามารถหยุดยั้งอะไรเหล่านี้ได้แล้วนะคะ
บรรดาวุฒิสมาชิกทั้งหลาย สองร้อยห้าสิบ คน รัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยสิบ
ค้ำคอท่านอยู่ ท่านต้องปฏิบัติหน้าที่โดยไม่มีใครครอบงำ
และเห็นแก่ประโยชน์ประชาชนเป็นที่ตั้งนะคะ
และยังมีศักดิ์ศรีของท่านและวงตระกูลของท่าน
ค้ำคอท่านอยู่ตอนนี้รายชื่อ สองร้อยห้าสิบ รายชื่อถูกชำแหละเละไปหมดแล้วนะคะ
และจะเป็นแบบนี้ต่อไปประวัติศาสตร์จะจารึกไว้ว่า
สวชุดที่มาจากการแต่งตั้งของคสชจะทำอะไรให้กับประเทศชาติ
ถ้าอยากให้ประเทศกลับไปก่อนปี สองพันห้าร้อย
ถ้าอยากให้วีรชนพฤษภาตายฟรี
การต่อสู้เรียกร้องประชาธิปไตยในประเทศไทยที่ผ่านมา
ตายฟรีทั้งหมด นำประเทศกลับไปสู่ยุคที่เป็นประชาธิปไตยค่อนใบครึ่งใบ
ถ้าท่านจะรับผิดชอบกับหน้าประวัติศาสตร์นั้นได้ ท่านทำเลยค่ะ
แต่ถ้าท่านไม่อยากมีความรับผิดชอบในหน้าประวัติศาสตร์อัปยศนี้
เวลากลับตัวยังมียังอยู่ในจุดที่ท่านสามารถเลือกได้
ว่าจะทำตามผู้ที่ท่านตั้งท่านมา หรือทำตามผู้ที่อยู่ข้างหน้าท่าน
ก็คือประชาชนคนไทย เจ็ดสิบ ล้านคนที่เป็นเจ้าของประเทศ สังคม ประชาชนคนไทย
เฝ้ามองท่านอยู่ฝากแค่นี้แล้วกัน
คุณนัชปกรณ์ค่ะ เอ่อเรียนถามคุณแบบนี้
มีสัก กี่คนหรือกี่ที่นั่งที่คิดว่าอาจจะเป็นเสียงแกว่งได้ในแต่ละประเด็น
แม้กระทั่งเลือกนายก
เอาเสียงที่ไม่แกว่งดีกว่าครับ เสียงที่แกว่งอาจ

ก็มีสักร้อยนิดเนี่ยคงเลือกพลเอกประยุทธ์แน่นอน

ที่พวกที่เคยเป็นสปชเคยเป็นสปทเนี่ยคือที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นเลยว่า
อ่าแม้แต่ตอนสปชเนี่ยตอนที่คว่ำรัฐธรรมนูญฉบับอาจารย์บวรศักดิ์เนี่ย
เราก็เห็นว่าคุมไม่ได้ขนาดนั้นในสภาที่เป็นสปชอีกอีกกลุ่มหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ
สวกลุ่มอาชีพนะครับเพราะผมคิดว่าโอเคแม้ว่าจะพยายามคัดสรร
มาอย่างดีแล้วแหละว่าเอาอยู่อย่างเงี้ยแต่ถึงวันนั้นอะ
กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่แยกขาดจากคณะกรรมการสัญหาอย่างชัดเจนเนาะ
เขามาจากการเขามีเป้าหมายและวิธีคิดบางอย่างที่ผมเชื่อว่าน่าจะแตกต่างครับ
คือหมายความว่าคงไม่ได้เป็น สองร้อยห้าสิบ ที่มันเป็นแบบไปในทิศทางเดียวกันทั้งหมด
เพียงแต่ว่าก็ยังผมว่าคอสชเองก็คงยังจับจุดไม่ได้ว่าจะยังไงดี
กับการให้ให้ไปในทิศทางเดียวกัน
ถ้าสมมุติเราจะเราจะย้อนกลับไปสมัยที่มีการยกมือคว่ำร่างของอาจารย์บวรศักดิ์ใช่ไหมคะ
แล้วก็ค่อยมาเป็นของอาจารย์มีชัยที่ใช้ตอนนี้เนี่ย
คือตอนนั้นเราจะบอกว่า มันเป็นวิธีคิดของแต่ละคนนะตอนนั้นที่โหวตคว่ำ

เพราะมันมีหลายมันมีหลายภาพหลายคำวิเคราะห์นะ

เนี่ยดูเขาชิวอยู่คนเดียวเลยค่ะ
แต่แต่แต่ว่าผมผมผมคิดว่าไอ้คว่ำเนี่ยน่าจะไปในทิศทางคสชนะ
แต่คนที่รับตอนนั้นผมคิดว่าคิดอีกแบบหนึ่ง
มีวิธีคิดอีกแบบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
มันเลยส่งผลให้จากสปชที่มีสองร้อยห้าสิบคนเนี่ย
มาเหลือสปทสองร้อยคน มันมีเหตุผลว่า
ทำไมถึงถูกบางคนถึงถูกคัดออกในจำนวนที่น้อยลง

การพยายามจะควบคุมคนทั้งหมดให้ได้
อย่างที่ตัวเองคิดเนี่ยมันมันยากแล้วผมก็ยังมองไม่เห็นว่า
คือตอนนี้คุณต้องคิดว่าคุณเป็นสวเนี่ยคุณเป็นกลุ่มเดียวกับพลเอกปรีชาจันโอชา

คือหมายความว่าถามว่ามันมันมันผิดอะไรไหมก็ก็ต้องดูประวัตินะครับ
คือหมายความว่าคุณอยากจะถูกมองว่าเป็นพรรคพวกเป็นริ้วล้อเป็นอะไรแบบนี้
คือถามว่ามันผิดไหมก็ไม่ได้ก็คงไม่ได้ผิดนะครับ
มันก็แล้วแต่ว่าใครมีความกล้าหาญต่อสังคมมากกว่ากัน

ใช่แล้วแต่คนมองแต่ว่าผมก็แค่มองว่าแบบ
วันนี้มันต้องมาตั้งคำถามว่าเฮ้ย เขามองคุณแบบนี้
เขามองคุณแบบพลเอกปีชาจันโอชาเขาเลือกคุณมาเพื่อจะเป็นเครื่องมือ
คุณยอมที่จะเป็นหรือเปล่าผมคิดว่าอันนี้เป็น
หมายถึงว่าไม่มาประชุม สามร้อยเก้าสิบสี่ วันนะนะ
นี่ไงอาทิตย์นี้จะไปชื่อนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ซึ่งอันนี้มันก็เป็นประเด็นหนึ่งแต่ผมคิดว่าปัญหาแบบนั้นคงไม่เกิดแล้ว

เพราะว่าเขาไม่ได้รับตำแหน่งข้าราชการประจำด้วย
ผมคิดว่าพวกนี้เขาน่าจะขยันมาสภากัน

ยกเว้นแต่ว่า สภายุคนี้จะลงมติเหมือนเดิมว่าขาดได้ไม่จำกัด
เหมือนสนชยุคนี้อันนี้ก็อาจจะไม่เห็น

ครับ แต่ว่าอีกอีกนิดเดียวประเด็นก็คือว่า
ผมรู้สึกว่าสิ่งสำคัญก็คือว่า
บทบาทอีกบทบาทหนึ่งของสวก็คือการพิจารณาร่างกฎหมาย
แล้วผมคิดว่าอันนี้เป็นประเด็นเพราะหมายความว่า
สวจะมีอำนาจในการตีความว่ากฎหมายไหนเป็นกฎหมายปฏิรูป

ไม่ว่าจะเป็นพรรคอนาคตใหม่หรือพรรคอะไรก็ตามเสนอกฎหมาย
แต่คุณไปสตั๊กอยู่ที่สวเนี่ยมันขยับไม่ได้ครับ

เห็นอยู่ว่าสัดส่วนที่เป็นข้าราชการมันได้กฎหมายแบบไหน
ทีนี้มันจะก้าวหน้าไม่ได้ถ้าเกิดพลังข้าราชการรัฐข้าราชการมันขวางอยู่
ผมคิดว่าอันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่ที่สังคมต้องเรียนรู้กับ
การมีสวแต่งตั้งที่เป็นข้าราชการ
ถ้าที่ฉันสรุปประเด็นจากคุณนัชปกรณ์คือว่าสิ่งที่สิ่งที่ต้องจับตาดูหลังจากนี้ต่อไป
ไม่ใช่แค่เลือกนายกแต่ว่าเรื่องของการออกกฎหมายใช่ไหมคะ
ว่าจะเป็นลักษณะดันในกฎหมายที่ควรจะเป็นหรือว่าขวางใช่ไหมคะ
ขออีกนิดเดียวสำหรับสองท่านสั้นนะคะคุณ
คุณช่อค่ะนอกเหนือจากเรื่องเลือกนายกแล้ว
เอาอีกสักเรื่องหนึ่งที่รู้สึกว่าต้องจับตาเป็นพิเศษ
สำหรับการทำหน้าที่สวในอำนาจที่เขามี
คือจริงๆเรื่องเลือกนายกเนี่ยนะคะเราคิดตั้งแต่แรกว่า
ต่อให้เราจะขอว่าให้สวเห็นแก่ประเทศชาติแค่ไหน
แต่ว่าไม่ได้สามารถพูดตรงๆไม่ได้สามารถที่จะ
ปล่อยให้กลไกคอสชนี้ทำงานได้
เราจะทำเต็มความสามารถในเรื่องของการปิดสวิตช์สว.
เพราะฉะนั้นเรื่องของการเลือกนายกเนี่ย
ทำเต็มที่ปิดสวิตช์สวถ้าปิดไม่ได้จริง
ถึงค่อยบอกว่าสวคุณเห็นแก่ประเทศชาติ
ชื่อเสียงวงตระกูลของตัวคุณและวงตระกูลของคุณเถอะนะคะ
ทีนี้ประเด็นต่อไปที่ฉันเห็นด้วยกับคุณณัชปกรณ์อีกเหมือนกันว่า

เลือกนายกนี่อย่างแค่วันเดียวอย่าลืมนะคะสววาระห้าปี
ปีหมายความว่าคุณเลือกรัฐบาลได้สองสมัย
เลือกรัฐบาลได้สองสมัยไม่พอในช่วงระหว่างนั้น
คุณมีหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นองคารักษ์พิทักษ์รัฐบาล
ที่เป็นการสืบทอดอำนาจหรือ เพชฌฆาตที่จะสังหารรัฐบาล

คุณมีหน้าที่ในการ ตรวจสอบที่เข้มข้นมาก

เพราะว่าการตรวจสอบถ่วงดุลนำมาซึ่งประชาธิปไตยที่มีคุณภาพ
ประเด็นก็คือกลไกตรวจสอบสมดุลนั้นไม่ได้ถูกตรวจสอบสมดุลอะไรเลย
เป็นกลไกตรวจสอบที่ล้อฟรีมาก
คือไปตรวจสอบคนอื่นเขาไปทั่วในขณะที่ตัวเองเนี่ยไม่ต้องถูกตรวจสอบ
นี่คือสิ่งที่ต้องกังวลว่า
เขาจะกลายเป็นผู้ที่เป็นองครักษ์พิทักษ์รัฐบาลที่ไม่

หรือขัดขวางการทำงานการผลักดันวาระที่ก้าวหน้า
ของสภาที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนหรือเปล่า
ถ้าสภาผู้แทนราษฎรที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชน
ต้องถูกขัดขวางไม่ให้เสนอกฎหมาย
เสนอวาระนโยบายที่ก้าวหน้าและสัญญากับประชาชนไว้
โดยกลไกที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งอย่างสว.
ดิฉันคิดว่าประเทศนี้ถอยหลังมากเกินไปแล้ว

คุณศรีสุวรรณค่ะ ขอสั้นจริงๆ อีกสักเรื่องที่ว่าจะจับตาการทำงานของสวเป็นพิเศษนอกจากเรื่องนายก
ผมคิดว่าวันที่เลือกนายกเนี่ยจะเป็นวันที่พิสูจน์ว่าสว ชุดนี้จะเป็นสวที่เข้ามาถ่วงดุลอำนาจ
หรือช่วยพัฒนาประเทศ อย่างที่คุณ ช่อได้นำเสนอหรือไม่ คุณช่อ
แต่ว่าถ้าถ้าสองร้อยห้าสิบ ชูให้กับพลเอกประยุทธ์ล้วนๆเนี่ยนะครับ
จะหวังให้มาถ่วงดุลอะไรต่างไม่ได้เลย
เป็นภาระหน้าที่ของประชาชนที่จะต้อง มาช่วยกันอย่างเต็มที่
มาทำหน้าที่อย่างศรีสุวรรณให้ให้มากขึ้นเป็นร้อยเป็นล้านคนนะครับ
เพราะสวเหล่านี้จะเป็นองคลักษ์พิทักษ์รัฐบาลนี้
แล้วก็เป็นรัฐบาลที่เขาพอใจเท่านั้น ค่ะ
ไม่สามารถที่จะเป็นเสียงหรือเป็น คนที่ประชาชนการันตีได้ว่าจะ
จะเป็นฝ่ายถ่วงดุลฝ่ายตรวจสอบและทำหน้าที่ ได้ที่สังคมคาดหวังนะครับ อืม
แต่ณวันนี้ผมเองก็ไม่ได้คาดหวังอยู่แล้ว
เหมือนเสื้อผมที่ใส่มาณวันนี้เท่านั้นเอง

คุณผู้ชมคะที่เราวิภาควิจารณ์รายชื่อสวที่ออกมา
เพราะว่ามันก็มีสถิติอยู่หลายรูปแบบถ้าจะเลือกมองในมิติต่าง
เดี๋ยวค่อยดูต่อไปค่ะอันนี้คือแค่เห็นรายชื่อกับสถิติ
ในอดีตส่วนอนาคตเราไม่ทราบนะคะแต่ที่แน่ที่คนกลุ่มนี้ถูกวิพากษ์วิจารณ์มาก
เพราะว่าอำนาจที่มาตามรัฐธรรมนูลมีมากจริงๆมากจริงค่ะ
ค่อยดูทีละขั้นนะคะวันนี้หมดเวลาของรายการ
ขอบคุณทั้งสามท่านนะคะขอบคุณค่ะลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ